กลับมานะครับในช่วงนี้หลังจากที่อุ่นเครื่องกับนิวซีแลนด์ไปสองนัด
เรายังเหลือโปรแกรมอุ่นเครื่องอีกสำหรับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
จะลงเล่นในการชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายเพื่อที่จะคัดโควต้าไปบอลโลกให้ได้
เป็นสมัยที่สองติดต่อกันนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยแน่นอนครับ
ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวในการเตรียมทีมมาฝากกัน ตามไปทีมฟีฟ่าเดย์สองเกม
เจอกับนิวซีแลนด์อันดับสิบเก้าของโลกนะครับเกมแรกเสมอศูนย์ศูนย์
ที่สองเมื่อวานเราแพ้ไปศูนย์ต่อห้าซึ่งมาดามแป้ง
นพล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยก็ยอมรับว่าลูกทีมต้องปรับหลายสิ่งเลยนะครับ
ก่อนลงเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายเพื่อลุ้นเป็นหนึ่งในห้าทีม
สุดท้ายในปี สองพันสิบเก้า ที่ฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพนะครับ
หนึ่งนักเตะคนสำคัญที่น่าจะได้กลับมาร่วมทีม
ก็คือมิรันดาสุชาวดีนินธรรมรงค์
กองหน้าลูกครึ่งไทยอเมริกันวัย ยี่สิบ ปี
ที่ก็โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมยิงไปสองประตูในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก
พาทีมชาติไทยเข้าสู่รอบสุดท้ายที่จอแดนนะคะ
ก็จะกลับมาร่วมซ้อมกับทีมต้นปีหน้าเดือนมกราคม
แล้วก็การอุ่นเครื่องนี้ก็ไม่ได้มาร่วมทีมนะคะ
ซึ่งมาดามแป้งก็บอกว่าการที่ได้มิรันดาที่มีรูปร่างส่วนใหญ่
เก็บบอลในแดนหน้าแล้วก็จบสกอร์ได้ดี
ที่ใกล้จะหายเจ็บกลับมาน่าจะช่วยให้เกมรุกของทีมชาติไทยดีขึ้น
ต้องมองข้อปรับปรุงของทีมอีกเยอะมากนะคะ
รวมทั้งผู้เจ็บสำคัญสำคัญผู้เจ็บหลักที่ทั้งเจ็บแล้วก็ทั้งอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยก็
เราก็จะเรียกกลับมาซ้อมกับทีมทั้งหมดนะคะ

ซึ่งตอนนี้อยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะ
ก็รับปากตกลงที่จะกลับมาช่วยทีมในเดือนมกราคมนะคะ

ซึ่งตอนนี้อาการนี้ดีขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ
แล้วก็ยังมีนิสาร่มเย็นอีกตัวหนึ่งนะคะ
ซึ่งก็น่าจะกลับมาได้ในช่วงปีหน้านะคะ
ยังไงก็ตามต้องต้องยอมรับค่ะว่าวันนี้ทีมเรายังทำได้ไม่ดีนะคะ
ก็จะต้องเอาบทเรียนในวันนี้นะครับ
ไปแก้ไขพัฒนาทีมให้ดีไปกว่านี้